หนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องของบทเพลงกันบ้าง
คราวนี้ก็เป็นบทเพลงที่กลั่นออกมาจากใจของชาวนาผู้ประสบปัญหาราคาข้าวตกต่ำ

บนสวนกล้วยอำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกดค่ะ
เขาแต่งเพลงนี้เองแล้วก็ร้องขึ้นเองเพลงชื่อว่าน้ำตาข้าวเปลือก
ก็บอกเล่าปัญหานะคะหลังราคาขายข้าวเปลือกตกต่ำทาง
ที่ประเทศไทยกำลังเดินหน้าไปได้สวย
พร้อมกับขอวอนให้ผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องช่วยกันแก้ปัญหาด้วย
จนมีผู้เข้าชมกว่าหนึ่งแสนครั้งนะคะแล้วก็มีชาวเน็ตที่รับชม
หลายคนเนี่ยก็รู้สึกเห็นใจชาวนามากๆค่ะ ขณะที่ลูกชายของ
หนุ่มชาวนารายนี้ชื่อว่าอภิเดชผลเต็มก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น
นะคะบอกว่าพ่อผมเองแต่งเองร้องเองกลั่นจากใจที่
ท่านทำนามาทั้งปีพ่อแต่งเพลงนี้เพื่อชาวนาไทยทุกคนครับ

ลำบากของชาวนาก็เป็นคลิปชาวนากำลังลงแรงช่วยกันเกี่ยวข้าว
ศูนย์รวมความรู้การเกษตร บอกว่านี่คือความลำบากของพี่น้องชาวนาที่คุณคิดเอาเปรียบ
ล่าสุดยอดเข้าชม เจ็ดแสน ครั้งนะคะ แล้วก็แชร์ไปกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครั้งแล้วค่ะ